เรื่องนี้ก็เกี่ยวข้องกับทางมหาวิทยาลัยด้วย

กำลังจะพูดถึงเรื่องของบอยสกล
จำได้ไหมที่เราเคยบอกว่าเขาแอบอ้างว่าเป็นนิสิตจุฬา
ไปทำกิจกรรมร่วมกับนิสิต
ถือป้ายในงานฟุตบอลประเพณี

แต่ว่าเมื่อวานนี้ค่ะเขามาแจ้งความกับตำรวจ
ให้ดำเนินคดีกับคนที่กล่าวอ้างมากล่าวหาเขา
ว่าเขาไปเอาเงินของมหาวิทยาลัยบูรพามา
เรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับหลายมหาวิทยาลัย

หรือว่านายสกลเอี่ยมสะอาด
เมื่อวานนี้นะมาแจ้งความกับพนักงานสอบสวน
สถานีตำรวจนครบานบางรักนะคะ
หลังจากที่โอ้โหเรื่องเขาเนี่ย
ถูกแฉผ่านทางโซเชียลมีเดีย

ก็คือเขาโกงเงินเพื่อนร่วมรุ่น
ที่มหาวิทยาลัยบูรพา

ซึ่งเขาก็เอาหลักฐานมายืนยันเลย
ว่าไม่ได้เอาเงินพวกนั้นมาใช้ส่วนตัว
รวมถึงมีการแจ้งความกลับ

ส่วนอีกคนนึงเนี่ยเป็นคนที่โพสต์ข้อความกล่าว
หาว่านำเงินของมหาวิทยาลัยมาใช้
ชื่อบัญชีมันก็ไม่ใช่ชื่อบัญชีเขา
เขาก็ไม่สามารถเบิกมาใช้ส่วนตัวได้
ก่อนหน้านี้คนที่โจมตีเขาบอกว่า

ไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไปเช่าหอไปซื้อฟองนิเจอร์
หมายถึงว่าเสื้อผ้าอะไรพวกนี้นะฮะ
เขาบอกไม่จริงเลยเขาไม่ได้เอาเงินไปใช้ส่วนตัวนะครับ
เงินของชมรมเงินของมหาวิทยาลัย

ใช่แล้วเขาก็เล่าให้ฟังนะว่าเขาได้เข้าไปศึกษาด้านวิศวกรรมศาสตร์
ที่มหาวิทยาลัยบูรพาตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด
พอรู้ว่าเรียนตรงนี้มันไม่ตอบโจทย์
ก็เลยออกจากมหาวิทยาลัยนี้มา
แล้วหลังจากนั้นก็มาศึกษาต่อที่รามคำแหง
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าก่อนที่จะออกจากมบู

แต่ว่าตอนนี้เวลาจะไปไหนมาไหนมีผลกระทบเหลือเกิน

ว่าเป็นคนไม่ดีว่าเป็นคนหลอกลวง
อันนี้ประเด็นนึงนะเรื่องเงินที่มบู
ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่มันเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกัน
ก็คือเรื่องการแอบอ้างเข้าไปเป็นนิสิต
ในรั้วจุฬาค่ะจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ซึ่งนายบอยสกลเนี่ยนะบอกว่าเคยเข้าไปที่จุฬาจริง
แต่ที่ถูกกล่าวหาว่าแอบอ้างแล้วก็ปลอมแปลงเอกสาร
รวมถึงเข้าเรียนเป็นนิสิตยืนยันว่าไม่เป็นความจริง
แล้วตอนนี้นายบอยสกลบอกว่า
ได้ส่งเรื่องชี้แจงกับทางจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย

แล้วก็เรื่องที่เป็นประเด็นบอกว่าการถือป้าย
ถือป้ายในงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์
เป็นการถือป้ายในขบวนท้ายสุดเนี่ยมันยังไงล่ะ
เขาบอกว่ามันเป็นป้ายธรรมดาอยู่ท้ายสุดเลย
แล้วงานนี้ก็เป็นงานเปิดให้คนนอกเข้าร่วมงานได้
แล้วตัวนายบอยสกลเขาก็รู้จักกับคนที่ทำงานไง
รู้จักกับนิสิตที่ทำกิจกรรม
หลังจากวันงานผ่านมาแปดเดือน
ก็ไม่เคยมีดราม่าอะไรเกิดขึ้นนะ
เขาบอกว่าตอนที่จะถูกให้ไปถือป้าย
เพราะว่าคนถือป้ายมันมีคนเดียวตอนแรกนะ
แล้วก็เขาก็หาผู้ชายอีกคนที่ไปถือป้ายด้วยกัน

แล้วคุณบอยเขาบอกเขาก็สูงประมาณ๑๗๖เนี่ย

ก็เลยถูกมอบหน้าที่ให้ไปถือป้ายคู่กัน
ป้ายตรงนี้เป็นป้ายบรองไม่ใช่ป้ายสำคัญ
ไม่ได้ป้ายหลักของสถาบันไม่ได้ป้ายหลักของจุฬา

ว่าพอเวลามันหลังจากเสร็จสิ้นงานฟุตบอลประเพณีแล้วเนี่ย

แต่ที่พอมามีดราม่าเนี่ยก็ตอนที่คนโพสต์เรื่องนี้นั่นแหละ
แต่ถ้าเกิดว่าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยนะผมก็คงไม่ไปถือป้ายนั้นอีกแล้วแหละ
แล้วบอกด้วยบอกว่าตอนแรกผมก็คิดว่าการเงียบไว้
คงเป็นทางออกที่ดีที่สุดเดี๋ยวคนก็ลืมไปเอง

เขาก็มาคิดอีกทีว่าการเงียบแบบนี้มันเป็นการยอมรับหรือเปล่า
ดังนั้นถ้าเกิดว่าออกมาขอโทษเนี่ยเรื่องทุกอย่างก็จะต้องจบ
ถ้าเกิดไม่ผิดแล้วออกมาชี้แจงต่อสู้ เชื่อว่าสังคมจะเห็นเอง
ตอนแรกที่ไม่กล้าออกมาพูดคือคือกลัวไงกลัวว่าคนจะไม่เชื่อ
บอกเก็บตัวอยู่นานเหมือนกันเครียดอยู่นานเหมือนกันแต่เอาวะ

อยากฟังเสียงเขาไหมคะเดี๋ยวฟังเขาพูดผ่านทางสื่อหน่อยนะคะ
ข้อเท็จจริงคือในในส่วนนี้คือตัวผมเนี่ยไม่ได้เอาไปแน่นอนครับ
เพราะว่าชื่อบัญชีอย่างที่ผมเคยแจ้งมาตั้งแต่แรกแล้วครับว่า
ผมไม่ได้เป็นเจ้าของบัญชีแล้วการเบิกถอนเงินแต่ละครั้งอย่างนี้
ตัวผมก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปถอนได้ครับ
ตัวผมเองได้ส่งหนังสือไปชี้แจงข้อเท็จจริงกับทางจุฬาลงกรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
แล้วก็ ทางจุฬาลงกรณ์เนี่ยตัวผมไม่ยืนยันนะครับว่าตัวผมไม่เคยหนีนะครับ
ถ้าหากจะเรียกผมไปสอบสวนหรือว่าไปชี้แจงข้อเท็จจริง

คุณสืบสกุลนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะ
ที่สื่อไปจ่อไมค์สัมภาษณ์แล้วเขาให้สัมภาษณ์แบบนี้
เพราะว่าก่อนหน้านี้พยายามติดต่ออยู่นานมากเลยค่ะ
แต่ว่าก่อนที่เขาจะไปแจ้งความ
เขาก็มีไปออกรายการอยู่บ้างนะ
วันนั้นมีคุณมดดำเขาถามคุณบอยสกลในรายการ
ถามว่าเธอหลังจากนี้เธอจะไปหลอกใครอีกไหม

ใช่แต่ว่าอย่างที่บอกว่า
ถือว่าเป็นครั้งแรกที่สื่อมากันเยอะ
แล้วเขาพูดผ่านสื่อทุกช่องแบบนี้
แล้วบอยสกลก็บอกอีกด้วยนะว่า

หลายคนก็คงจะคิดว่าผมไม่ได้พูดจริงผมโกหก

เพราะว่าสิ่งที่ผมพูดมันเป็นความจริงทั้งหมด
หลังจากนี้ผมจะใช้ชีวิตตามปกติ
คือวันนี้เป้าประสงค์ที่ตั้งใจออกมาชี้แจง
คืออยากมาชี้แจงเรื่องเงินที่มันคาใจเท่านั้นเอง
แต่มันก็ยังมีประเด็นไงคุณจำได้ไหมที่เขาบอกว่า
มีคนที่อ้างว่าเป็นเพื่อนสนิทของบอยสกล
แล้วมาโพสต์แบบยาวเลยค่ะถึงพฤติกรรมของเขาเนี่ย
บอยสกลบอกว่ารู้จักนะคนที่มาโพสต์คนนั้น

ไม่เคยเข้าไปนั่งเรียนกับเขาในห้องเรียน
หลังจากเกิดเรื่องเนี่ยยังไม่ได้คุยเป็นการส่วนตัว

รู้จักกันผิวเผินนะคะประมาณ สามถึงสี่ เดือน
จากการอ่านหนังสือบ้างการไปเที่ยวในสถานที่ต่างบ้าง

เหมือนเขาบอกว่าเขาสนิทกับคุณบอยสกลเหมือนกันนะ

เป็นห่วงเป็นใยอยากจะเตือนเธอนะ
อยากให้เธอตั้งใจเรียนอย่างนั้นอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะคือตอนนั้นคนที่เขาออกมาโพสต์

มุมที่เขารู้จักว่าบอยสกลเป็นคนดี
ห่วงใยเพื่อนยังไงขยันยังไง
แล้วก็มุมที่โลกโซเชียลเนี่ยจับแบบ
จับโป๊ะผิดที่มันแบบผิดแผกแตกต่างกันจุดที่มันผิดสังเกต

ไม่รู้เหมือนกันว่าผู้หญิงคนนั้นที่เขาออกมาโพสต์เนี่ย
มันอาจจะเกิดจากความไม่ชอบส่วนตัวหรือเปล่า
แต่ว่าเรื่องนี้คุณผู้ชมทนายเดชา
ก็รับเป็นทนายความในการช่วยดูแลคดีให้กับบอยสกล
แต่ถามว่าเอ๊ะทำไมทำไมทนายเดชาถึงมาดูแล
เพราะว่าอะไรรู้ไหมบอยสกลเขาเป็นคนแปดริ้วไง
แล้วทนายเดชาก็เป็นคนแปดริ้วเหมือนกันจบจากโรงเรียนเดียวกันนะคะ
ดังนั้นทนายเดชาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะ
พอบอยสกลมาปรึกษาก็มีการเตือนมีการดุไปด้วย
ว่าถ้าเกิดอะไรที่ไม่เป็นความจริง
ต้องออกมาสารภาพและพูดความจริงให้หมดนะคะ
เขาก็พูดหลายเรื่องนะเรื่องที่เข้าไปที่ห้องสมุดของจุฬา
บอกเป็นห้องสมุดเปิดให้ประชาชนเข้าไปได้
เสีย ยี่สิบ บาท บัตรประชาชนแรกก็สามารถเข้าไปได้เหมือนกัน

สรุปแล้วตอนนี้คือเขาเรียนที่มรามคำแหงนะ

อันนี้จริงอันนี้เรื่องจริง